เป็นไปได้ไหมที่คดีนี้
อาจจะไม่ได้ตัวคนร้ายก็ได้
ผมก็มีความรู้สึกอาจจะเป็นเช่นนั้น
เพราะขณะนี้เราต้องเข้าใจว่าเรายังจับ
ที่บอกว่าทำไมจะจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้
จริงเราอย่าคิดว่าจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้นะ
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายเลย
รู้ตัวคนร้ายกับจับคนร้ายคนละเรื่องคนละเรื่องกัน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

ชั้นต้นนะคะ ละเอียดแค่ไหนเพียงพอแค่ไหนอันนี้ข้อแรกที่สรุปมา
มันจะมีอะไรเป็นปัจจัยได้อีกถ้าเราจะไม่รู้ตัวคนร้ายคะ ก็มัน หลักๆก็สองอย่างเป็นสองอย่างตัวนี้ ที่เรา อ่า
ว่าคดีปิดไหมคดีไม่ปิด คดีก็ต้องตามหาตัวคนร้ายอยู่แต่ไม่แน่
อาจจะเกิดเราไปจับกลุ่มคดีไหนอะไรยังไง
แล้วมาเชื่อมโยงกับคดีนี้ก็ได้
คดีอาจจะเด็กเกี่ยวกับตรงนี้วันหลังเนี่ยคนร้ายเนี่ยไปทำผิดที่อื่น
ก็สามารถจะเป็นคดีของน้องชมพู่ได้ สามารถจะทำได้
คือเดี๋ยวนะคะสมมุติว่าถ้าอย่างอื่นยังไม่แน่ใจวิธีการทำงาน
แต่ว่าถ้าอย่างอื่นมันไม่ได้ไม่ได้เจออะไรแล้วเก็บเท่าที่เก็บได้เท่าที่หลงเหลือไว้
ก็แทบจะจบเพราะว่าตอนนี้เราหลักฐาน
คดีที่ว่าใครก่อเหตุหรือเห็นเหตุการณ์นี้มันไม่มี
พยานบุคคลไม่ดีไม่มีเราก็ต้องมาอาศัยพยานวัตถุ
พยานบุคคลก็ไม่มีเราถามว่าเราจะรู้ไงว่าใครเป็นคนร้าย
มันก็ยากไง เออ มัน
มันเคยมีคดีเยอะไหมคะที่กระทำเรียนใช้เฉพาะเจาะจงว่ากระทำต่อเด็ก
แล้ว รอบครอบมากละเอียดมากจนไม่เหลืออะไรไว้ให้กับ
ผมว่าหนึ่งนะไม่มีหรอก
หลักของอาชญาวิทยาบอกเลย ผู้ ควรกระทำผิดเนี่ยต้องทิ้งร่องรอย
แต่มันจะทิ้งมากหรือน้อยนั่นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐจะต้องตรวจหา ตรวจพบ
คือใครก่อเหตุอะไรต้องทิ้งร่องรอยผมถามว่าสมมติน้องเดินเข้าไปในบ้านน้องต้องทิ้งอะไร
อันดับแรกก็ทิ้งรอยเท้า รองเท้าก็ถือว่าเป็นร่องรอยเป็นพยานหลักฐานที่จะทิ้ง
ลายนิ้วมือ แม้แต่กล้องวงจรปิดอะไรต่างๆมันต้องทิ้งร่องรอย
แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะสามารถจะเก็บไอ้ร่องรอยหรือพยานหลักฐานนั้นได้มากแค่น้อยแค่ไหน
ถามว่ารู้ตำรวจรู้ทุกอย่างต้องมีหลักฐานแต่ว่า หลักฐานตรงนี้มันจะไปเชื่อมโยงจับกลุ่มคนร้ายได้ไหม
จับกลุ่มถ้าไม่มีหลักฐานมันก็ทำยาก